โน่นก็วัวนี่ก็วัวหันไปทางไหนก็มีแต่วัวทั้งนั้นแถมไม่ใช่วัวธรรมดาซะด้วยนะครับ
เพราะนี่คือแฮปปี้คาววัวเปี่ยมสุขดูรอยยิ้มพวกมันสิครับ
เฮ้ยจะบ้าเหรอวัวที่ไหนยิ้มได้แต่เอาเป็นว่าถ้าวัวมันยิ้มได้วัวที่นี่ก็คงกำลังยืนยิ้มอยู่แน่ๆล่ะครับ
เพราะตั้งแต่เกิดจนตายวัวเหล่านี้ได้ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับทุ่งหญ้า สายลม แสงแดด ไม่เคยข้องแวะกับสารเคมีใดๆ
ไม่ว่าจะเป็นการฉีดฮอร์โมนเร่งโต ยาปฏิชีวนะ ยากำจัดแมลง หรือสารเคมีใดๆ
และผู้ให้กำเนิดวัวเหล่านี้ก็คือผู้ชายคนนี้นี่เองครับ
สวัสดีครับ Dairy Home ยินดีต้อนรับครับ
คุณพฤษคือผู้ที่เริ่มแนวคิดการทำฟาร์มโคนมแบบออร์แกนิก
จนกลายเป็นผลิตภัณฑ์นมออร์แกนิกเจ้าแรกของเมืองไทย
ที่สร้างยอดขายมากกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทต่อปี
รู้จักกันดีในชื่อของ Dairy Home แบรนด์นมคุณภาพระดับพรีเมียม
ตอบโจทย์คนรักสุขภาพอย่างแท้จริง
และตอนนี้ครับเราอยู่กับคุณพฤษเกิดชูชื่นนะครับ
ผู้ก่อตั้ง Dairy Home ครับ

ผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักกันดีนะครับกับคำว่า Dairy Hope
เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์นมระดับพรีเมียมที่วางขายอยู่เรียกว่าทั่วประเทศเลย ค่ะ
แต่ที่คิดว่าหลายคนน่าจะยังไม่รู้นะครับคือคำว่านมออร์แกนิก

นมออร์แกนิคก็คือนมที่ไม่มีสารอื่นเจือปนอย่างนี้หรอคะ

ครับคือคนส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจประมาณนี้นะครับ
นมออร์แกนิกคือนมปลอดสาร ครับ
จริงแล้วคำว่าออร์แกนิคเนี่ยมันมีความหมายลึกซึ้งกว่านั้นเยอะนะครับ
เพราะว่ามันหมายถึงระบบการเลี้ยงโคนมที่จะต้องเน้นความสมดุลระหว่างธรรมชาติ
สิ่งแวดล้อมนะ ดินน้ำ พืชและสัตว์ใช่ไหมครับ
แล้วก็เราจะต้องไม่เลี้ยงสัตว์เยอะเกินไป
ไม่งั้นสิ่งปฏิกูลก็จะเยอะ

คือเราดูแลตั้งแต่การเลี้ยงวัวเลย

แล้วสัตว์ก็จะต้องได้ใช้ชีวิตในแบบที่สัตว์เขาควรจะเป็น
คือวัวเขาต้องได้ใช้ชีวิตแบบวัวนะ
เพราะว่าวัวเวลามันมีความสุขมันก็หลั่งสารแห่งความสุขออกมา

แล้วมันได้กินอาหารได้เดินในแปลงย่าได้เล็มย่าที่เขียวสดนะครับ

มันก็ไม่มีสิ่งเจือปนไม่มีเศษสารพิษตกค้าง
คุณภาพนมนี่ก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์น้องวัวด้วยนะ แน่นอนครับผม

นมออร์แกนิคค่ะกับนมที่ขายธรรมดาทั่วไปเนี่ย

นมออร์แกนิกเนี่ยมันประกอบไปด้วยสารอาหารที่สมบูรณ์กว่า

กรดไขมันที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายมากกว่า

ไขมันแบบเนี้ยเรานึกว่ามีแต่ในปลาใช่ไหม ครับ ในนมก็มี แต่จะต้องเลี้ยงแบบออร์แกนิกนะครับ ใช่ ค่ะ ในนมก็มี
แล้วก็วัว ได้แทะเล็มหญ้าอย่างเป็นธรรมชาติด้วยนะ ค่ะ
กระบวนการหมักย่อยในกระเพาะวัวเนี่ยมันก็จะสร้างโอเมก้าสามขึ้นมา
ค่ะต้องบอกพี่ป้องคิดจะเลี้ยงโคต้องเลี้ยงดีดีนะคะ
เราก็แค่ต้องการจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง อยากให้เกษตรกรหันมาทำออร์แกนิก
ทุกวันนี้เราขายนมผลิตนมสักเดือนประมาณสองร้อยตันเท่า
นั่นเอง สองร้อยตันนี้มีมาจากไหนบ้างคะ ก็
จากเครือข่ายของเราครับ เครือข่าย เพราะว่านั่นคือเป้าหมายของเราเลย
คือเราต้องการสร้างเครือข่ายให้เกษตรกรเนี่ยเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงจากแบบเดิมๆที่เขาทำเนี่ยให้มาทำออร์แกนิก
ตอนนี้เราเปลี่ยนมาได้สักยี่สิบห้าฟาร์มแล้วนะครับ
ก็มีทั้งฟาร์มเล็กฟาร์มใหญ่นะครับ
รวมๆกันเนี่ยก็มีนมประมาณสักเนี่ยเดือนละสองร้อยตัน

อย่างต้นทุนจะสูงกว่านมธรรมดาเยอะไหมครับ?
คนจะเชื่อว่าต้นทุนมันสูง
จริงต้นทุนที่สูงที่สุดในการทำนมออร์แกนิกเนี่ยนะ ค่ะ
ไม่ได้อยู่ที่เงินอยู่ที่เวลา
อยู่ที่ใจ ใช่ ด้วย สิ่งสำคัญคือไม่ใช่แค่เงินอย่างเดียว เวลาการใส่ใจ
เลี้ยงเป็นลูกเลยใช่ เหมือนเลี้ยงลูกจริงจริง

เพราะเกิดจากความฝันในวัยเด็กเหรอครับ
จะว่าอย่างนั้นก็ใช่นะ มันเกิดอะไรขึ้นครับตอนเด็ก

จับได้เลยถ้าไม่กลัวบัวเต๋ก็คงรีบด้วยแล้วตอนนั้น
แต่ว่าเขาแบ่งนมให้เรากลับบ้านไปกระติกหนึ่ง

นี่มันอร่อยกว่านมที่เราเคยกินมาทั้งชีวิตเลย

ใช่ว่าเฮ้ยมันต้องได้อย่างนั้นนะ

แต่เห็นว่าคุณพิษคือชอบขนาดที่
ไปเรียนเกี่ยวกับนมโดยตรงเลยป่ะคะ

เราก็เลือกเรียนเกษตรเลยนะครับ

แสดงว่าชอบมากจริงจริงนะคะ

แต่เห็นว่าถ้าคนที่จะทำฟาร์มอะค่ะ
มันต้องแบบเหมือนมีพ่อแม่ทำฟาร์มมาก่อน
หรือไม่ก็ต้องแบบมีที่เยอะแปลงใหญ่

ก็ดูแล้วแบบว่าห่างไกลกว่าความที่จะเป็นเจ้าของฟาร์มแน่ล่ะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำได้อย่างเดียวคือ

ใช้วิชาการเหล่านี้เพื่อที่จะได้ใกล้ชิดความเป็น
พอเรียนที่สมใจแล้ว

มันก็เป็นสถานที่ที่เหมาะสม

นะครับ ครับ ค่ะทำงานอยู่ในนั้นนานไหมคะ

เกี่ยวประสบการณ์มา ใช่ต้องบอกว่าเป็นสถานที่ที่ให้ความรู้เราเยอะมากนะ
เพราะว่าระหว่างทำงานเนี่ยเราทำงานเป็นเหมือนกับเป็นนักวิจัยด้วยนะ

คือเท่าที่ฟังมาเนี่ยเส้นทางดูเป็นสายวิชาการแล้วค่ะ
ยังดูห่างไกลกับการเป็นเจ้าของฟาร์มโคนมอยู่นะคะคุณพลึก
มันก็มันก็มีจุดเปลี่ยนนะคนเรานะ
คิดว่าถ้าเราออกมา เราน่าจะแบบทำอะไรได้ได้อย่างใจมากกว่านะครับ
ได้ได้เร็วเท่าที่เราอยากจะทำนะครับ

ทีนี้จะมาทำธุรกิจเนี่ยมันไม่เคยมีประสบการณ์เลย
ก็ต้องไปอยู่บริษัทบ้างสักแป๊บหนึ่งนะครับ

หรือสไตล์การทำงานแบบธุรกิจบ้าง

เพราะว่าระหว่างที่เราเริ่มทำงานบริษัทเนี่ย
เราก็เริ่มลงทุน เล็กของเราในในเชิงธุรกิจ

วัวไม่ใช่ว่าเดินไปกินย่าก็กินด้วยเปื่อย

ส่วนใหญ่บางคนเขาที่ไม่พอไงใช่ไหม
เขาก็ยังต้องซื้อฟางซื้ออะไรอย่างนี้นะ

ไอ้ความคิดของเราเนี่ยตอนนั้นมันเด็กๆมากเลยนะ

ไม่ต้องไปทำอะไรกินแล้ว

เพราะว่าสมัยก่อนมันยังไม่มีคนผลิตพันย่าขาย
น้ำแรงอีกเป็นปีที่แรงจัด

ว่าเขาห้ามสูบน้ำ

ตั้งใจปลูก แต่ว่าเราก็ฟันฝ่าฟันจนกระทั่งมันขึ้น
เก็บเกี่ยวขายได้ขายได้ ดีมากเลย ขายดีมากเลย ดีไหม ดีมาก
เพราะว่าเกษตรกรโคนมเนี่ย หลักการที่เราจะขายของได้คือต้องให้
เชื่อเขา อ๋อเอามาเลยมีเท่าไหร่ขนมาเลยเราก็ขนไปเลยขาย ให้เงินเชื่อ

แล้วไปขายเงินเชื่อ ยิ่งขายมากคุณยิ่งตายถูกไหมปรากฏว่าทำไปได้สักปีกว่าๆหมดทุค่ะ
ก็ต้องเปลี่ยนฮะแล้วก็ดูว่าอะไรเอ่ยที่มันจะมาแทนได้
เราก็เดินหน้า เป็นประเภทเดินแล้วไม่ถอย ไปต่อ ไปต่อ
ข้างหน้าต่อ ค่ะเขาบอกว่านักบริหารที่ดี

เหลวมาก่อนอันเนี้ยค่ะให้ประสบการณ์อะไรกับเราบ้างค่ะ เออจริงๆมันเหมือนเป็น
The must เลยนะ มันจะต้องเจ๊งก่อนทุกทีไม่รู้
พอเราเราเจ๊งสักหนหนึ่งเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่า
เรารู้ว่าจะต้องระวังตรงไหน ต้องรอบครอบมากขึ้น ค่ะ
มันเป็นศิลปะนะ ต้องเรียนรู้ ต้องเจ็บเองถึงจะรู้ เนาะ
ตำรานี่สู้ไม่ได้ต้องแบบมีประสบการณ์เอง
ผมว่าถ้าเรียนสักนิดก็จะเจ็บน้อยหน่อย
จากการปลูกย่าของเราเนี่ยเจ๊งไปแล้วพอปิดพับโปรเจกต์ไปแล้ว

ก็เดินหน้าต่อนะครับยังไม่รู้ทำอะไร

เดินชนเลย ยังไงคะนมเบียร์ กลายเป็นเบียร์
เราทำงานเรื่องนี้ในสายวิชาการเนี่ยเรารู้ว่าเวลาเขาต้มเบียร์เนี่ย
หลังโรงงานเบียร์มันจะต้องมีสิ่งหนึ่งที่เขาจะต้องทิ้ง
ก็คือตัวข้าวม้อนที่เขาต้มแล้ว

จริงเราควรจะเรียกว่าไอ้นั่นน่ะหัวอาหาร

แต่ไอ้ตัวที่เราเอาไปเอาจากโรงงานเบียร์มาให้วัวเนี่ย

คือว่าเรารู้แล้วไงว่า cash flow มันเป็นยังไง เราก็เลยทำเงื่อนไขการซื้อ ครับ
ขายที่มันมันเป็นธรรม กับเราแล้วก็กับผู้ค้าทั้งทั้งสองฝ่ายคือ
เราก็ต้องไปขอเงินเชื่อให้มัน match กับ credit term

แล้วก็รอเก็บเงินจากเกษตรกรปุ๊บกลับมาแล้วก็ไปให้เขา

ก็ถือว่ากิจการเป็นยังไงบ้างครับ ก็

มันอย่างนี้ฮะความต้องการมันเยอะหลังๆเนี่ย เนื่องจากมันเป็นของดีอย่างที่ว่าก็มีคนอยากได้ด้วย
มีคนอยากได้ก็ไปติดต่อโรงงานทางโรงงานก็ ก็ใจดีก็แบ่งแบ่งแบ่งไปนะครับก็เราก็งานเราก็เลยน้อยลง
เขาก็เลยแบบขายตรงกันไปเลย ก็ประมาณนั้นนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะ เพราะว่า ใช่
เราไม่ใช่คนที่ควบคุม supply chain ตัวนี้ครับก็ต้องปล่อย
ก็เราก็ยังขายอยู่แต่น้อยลงนะครับนะครับ
คุณพฤษก็เริ่มจะอะขายย่าก่อน

พอทั้งสองอย่างเริ่มซบเซา
ทำฟาร์มนมเองเลยไหมฮะ

ตัวกากเบียร์ก็ยังไม่ได้ซบเซานะ อ่าครับ

มันในอนาคตเนี่ยมันต้องมีปัญหาแน่
แล้วตอนนั้นประกอบกับเรื่องของประเทศไทยเองเนี่ย
ตอนนั้นข้อตกลงก็คือว่าเราเอาของบ้านเราที่เราผลิตเยอะได้

เขาก็ขอ ขอเอานมมาขายบ้านเราไปได้ไหมภาษีศูนย์ ศูนย์บ้าง
ก็เข้าใจนะแต่ว่า ในฐานะที่เราอยู่โคนมเนี่ย
ค่ะ เพราะนมเขาดีกว่าเรา แน่นอน ครับ แน่นอน นมเขาดีกว่าเรา
สองคือต้นทุนก็ถูกกว่าเราอีก อ๋อเหรอคะ
ตอนนั้นก็เป็นแบบเหมือนกับเป็นโปรเจคย่อยนะ
แล้วก็เอาไปลองทำกับเกษตรกรครับ
หนึ่งราย หนึ่งรายก่อน
แล้วคนนั้นทำไมไปกล่อมเขาไงเขาถึงยอมทำกับเราครับ

ถ้าคุณขาดทุน หรือเจ๊งนะ ครับค่ะ

กันนะ เพราะว่าเป็นการทดลองอยู่ ใช่ค่ะ
ก็ผลปรากฏว่ามันก็เป็นไปตามที่เราคาดนะ
คือหลังจาก หัวทิ่มมาสองเดือน

เกือบจะต้องควักเงินจ่ายอยู่แล้วเชียว

พอเดือนที่สามเขาบอกว่าพี่ไม่ต้องแล้ว

นะครับคือต้นทุนกับ กับรายได้มันเริ่ม balance กันละ
ก็แปลว่าแม้ว่าระบบการเลี้ยงออร์แกนิคเนี่ย

คุ้มอะไรสองสามหมื่นเท่านั้นนะครับ

แสนสองเขากำไรสี่หมื่นห้าหมื่นบาทนะครับ

เราก็เลยเอาไปจดเป็นบริษัทเลย

เราคิดว่าถ้าวิธีนี้เนี่ย
ถ้าวันที่การไหลบ่าของคู่แข่งจากต่างชาติเนี่ยมันมาเต็มที่ ค่ะ
ผมเชื่อว่าเขาจะอยู่ได้
จริงแล้วจุดเริ่มต้นของคุณคริสเองที่บอกเนี่ยค่ะ
ก็คือแดรี่โฮมเนี่ยไม่ได้จะต้องการที่จะทำธุรกิจที่เป็นกำไร
แต่อยากทำธุรกิจเพื่อที่จะช่วยเหลือกเกษตรกรผู้ที่เลี้ยงวัวด้วย

จนกระทั่งทุกวันเนี่ยมันเป็นการทำกิจการในลักษณะกิจการเพื่อสังคม
ด้วยเงินทุนก้อนแรกที่เราลงไปแล้วเนี่ย เราไม่เคยเอาเงินออกมาเลย
ได้กำไรเท่าไหร่ก็ใส่กลับไปกำไรเท่าไหร่ก็ใส่กลับไป
ปัจจุบันนี้เป็นกิจการเพื่อสังคมเต็มรูปแบบ

แล้วคุณพฤษทำทั้งหมดนี่คือเงินก็ไม่ได้กำไรก็ไม่ได้หวังเพราะอะไรครับ
ก็ต้องบอกว่าเออตอนนี้เราเราไม่ลำบากแล้วเราไม่ลำบากแล้วก็

นะครับ สุดยอด แล้ว สุดยอดมากเลยค่ะ
จริงแล้วตอนเราทำเนี่ยมันได้ความสุขเพิ่มขึ้น

โฮม บ้าน ใช่ ภาษาอีสาน โฮมแปลว่ารวม แปลว่าบ้าน บ้าน แปลว่ารวม ภาษาอีสาน รวบรวมเอาไว้

ใช่ ใช่ เหรอ อ๋อค่ะ

จะเป็นอย่างไรบ้างไปชมกันครับ
เมื่อมองเห็นโรงนาแบบยุโรปสีแดงสดใส
ก็เป็นสัญญาณบอกว่าถึงแล้ว
และผลิตภัณฑ์นมหลากหลายชนิด
มีโรงงานแปรรูปนมวัวออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างมากมาย
เช่นนมสดพลาสเจอร์ไรส์รสชาติต่างๆ
โยเกิร์ตหลากหลายรสชาติ

มีการทำงานวิจัย ร่วมกับสถาบันการศึกษาหลายแห่งนะครับ
ตัวอย่างหนึ่งซึ่งอยากจะพูดถึงก็คือ
ตัวนี้เป็นนมที่มีคุณสมบัติพิเศษมากกว่านมทั่วไป
ก็คือมันจะมีสารเมลาโทนินมากกว่านมทั่วๆไป
มันช่วยให้เรานอนหลับสบายขึ้นนะครับ
เราก็ตื่นมาอย่างมีความสุขแล้ว
คือผลิตภัณฑ์นมเพื่อสุขภาพช่องปากนะครับ
เป็นงานวิจัยที่เราทำร่วมกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ
งานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยเป็นงานวิจัยเชิงลึก

ซึ่งเป็นโปรไบโอติกที่มีประสิทธิภาพ
ในการไประงับการเจริญเติบโตของเชื้อโรค
ที่ทำให้ฟันผุในปาก
ผลิตเป็นนมเปรี้ยวมีรสชาติที่อร่อยนะครับ
มีประสิทธิภาพในการป้องกันฟันผุ
ขณะเดียวกันก็ไม่ไปส่งเสริมการเจริญเติบโตของเจ้าจุลินทรีย์อันนั้นนะครับ
ที่มีสารพัดเมนูเด็ดที่รับรองว่าถูกปากและดีต่อใจ
มีเมนูอะไรให้ชิมบ้างมาดูกันเลยครับ
โดยเราใช้วัตถุดิบที่ประกอบไปด้วยสิ่งที่เราผลิตเองได้นะครับ
ยกตัวอย่างเช่นเต้าหู้นมสดที่เราเรียกว่าเต้าหู้เนี่ย
เพราะว่า texture หรือเนื้อสัมผัสมันเนี่ยเหมือนเต้าหู้มาก
แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันทำจากนม
เพราะฉะนั้นมันคือชีสชนิดหนึ่ง

ก็คือส้มตำต้นทานตะวันอ่อน
ซึ่งเป็นต้นทานตะวันอ่อนที่เราผลิตเอง
ไม่กินไม่ได้ก็คือสเต็กครับ
นอกจากอาหารอร่อยที่นี่เขายังมีไอศกรีมโฮมเมดที่ทำจากนมสดแท้รสชาติหวานมันเอาไว้ให้สายหวานอีกด้วยนะครับ
ที่ผลิตนมคุณภาพจากฟาร์มโคนมของเกษตรกร สู่ผู้บริโภคที่ใส่ใจสุขภาพ และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
สร้างความยั่งยืนให้แก่อาชีพเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวนมอย่างแท้จริง
ยอดมากครับ จากแนวคิดที่เดิมเนี่ยคิดขึ้นมานมออร์แกนิกเพื่ออยากช่วยเกษตร
กรไทยให้สู้กับนมที่หลั่งไหลเข้ามาจากต่างชาติให้ได้นะฮะ ครับ
วันนี้ครับกลายมาเป็นธุรกิจร้อยล้านแล้วรู้สึกภูมิใจไหมฮะ
ก็ภูมิใจนะครับเพราะว่ามันเริ่มจากจากศูนย์จริงนะ
จากไม่รู้อะไรเลยนะครับแล้วค่อยเพาะพันธุ์มันขึ้นมานะ
ก็มีคนได้รับผลประโยชน์ตรงนี้เยอะนะครับ คือเนื่องจากเราเป็นกิจการเพื่อสังคม
หมายหลักของเราเนี่ยไม่ใช่ทำกิจการตัวเองให้มันโตใหญ่
กำไรร้อยล้านพันล้าน แต่เป้าหมายเราคือทำให้ต้องการทำให้ออร์แกนิกเนี่ยเป็นที่รู้จัก
เราต้องทำงานสองทางครับ ทำงานให้เกษตรกรรู้จักวิธีการ ทำออร์แกนิกครับค่ะ อ่า ค่ะ
ทำงานให้ผู้บริโภครู้จัก

เพราะว่าตอนนี้นะคะคนก็เข้าใจคำว่าออร์แกนิคมากขึ้นแล้วก็นิยมมากขึ้นค่ะ
โอกาสแล้วก็ตลาดในอนาคตมีแนวโน้มจะเป็นยังไงบ้างคะ

แต่ถ้าประเทศไทยอยากจะเป็นครัวของโลก

ที่สำคัญลูกหลานเราก็สุขภาพดีค่ะ
ขอแค่คนไทยมีนมออร์แกนิกกินก็โอเคแล้ว
ไม่จำเป็นต้องแดรี่โฮมทำนะใครก็ได้

แล้วอย่างนี้สำหรับใครที่สนใจอยากจะเลี้ยงโคนมแบบออร์แกนิคอย่างนี้ค่ะ
คุณพฤษเองจะให้คำแนะนำยังไงได้บ้าง
เอาเอาแบบเบื้องต้นเหมือนเมื่อยี่สิบปีนะ
ที่ผมเคยพูดกับเกษตรกรรายแรก
หยุดใช้ปุ๋ยเคมีก่อนนะครับ
เพราะย่าเนี่ยมันโตได้โดยไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมี

สองก็คือหยุดยาฆ่าแมลง ค่ะ
เวลามีเห็บหมัดมันมาตอมวัวเนี่ย ครับ

เราก็ไปอาบให้วัว มันก็ใช้ได้ ยาปฏิชีวนะให้ใช้น้อยที่สุด เท่าที่จำเป็น ไปฉีดพ่น ค่ะ ค่ะ
พอได้สามเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยนะแล้วเราค่อยมาคุยกันเรื่อง ของอืม
การจัดสวัสดิการสัตว์ สวัสดิภาพสัตว์ให้มันอยู่ยังไงอย่างมีความสุข
วิธีการยังไงจะทำให้คนเลี้ยงวัวมีความสุขไปด้วย
วัวมีความสุขไปด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ

แต่เบื้องต้น คุณต้องกล้าเปลี่ยนสามอย่างนี้ สามอย่างค่ะ
ครับวันนี้ครับเราได้ข้อคิดดีมากมายนะครับ
ได้เห็นการเดินทางตามความฝันของคุณพฤษนะครับ
จากวัยเด็กที่ไปเห็นน้องวัวรีดนมนะฮะจนปัจจุบันครับกลายเป็นเจ้าของฟาร์มโคนม
และที่สำคัญนะครับเราจะได้เห็นตัวอย่างนะครับว่าการคิดเพื่อสังคม
ก็สามารถทำให้เกิดกิจการขนาดใหญ่ ที่หล่อเลี้ยงตัวเราและสังคมได้ด้วยนะ